นิสัยไม่ดีอะ

เฮ้ยแต่เราเราเกาะเข้าไปอย่างเงี้ยแหละเราไม่ต้องรีบ

เขาถ้าเขาใช้ตัวช่วยเขาจะเหลือครึ่งนึง

เราน้อยกว่าอยู่ดี โอเคโอเค

วะ นี่ไง ไหนอะ เออว่ะใช่จริง

วน สองพัน บาท เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนหกร้อยบาท

ที่สร้างสรรค์จากเชฟระดับโรงแรมดัง
และพิถีพิถันด้วยวิธีการปรุงด้วยความใส่ใจ

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่คลองสองย่านคลองหลวง
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับเสิร์ฟเลยครับ

คุณก๊อฟมีสิทธิ์กินสองจานเลย

อันนี้คือไข่เจียวเนื้อปูฝรั่งเศสครับผม

อันนี้จานละเท่าไหร่ เก้าร้อย

เก้าร้อย ผมแถมเนื้อปูอัดเต็มเป็นจานละพันครับ

เชอแตมมาแปมเอ้ย หยอดไป

แค่กินแค่สามจุดสี่เสียใจด้วยนะครับ

เชฟรีบหั่น โอ้ ยเชฟออกไปเยอะไปเยอะเชฟไปเยอะไปเยอะเลย ตัวช่วยตัวช่วยตัว ช่วย
เมนูออมเล็ตที่ใส่ครีมสดลงไป
เพิ่มความนุ่มฟูให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น
ซึ่งเป็นต้นตำรับไข่เจียวฝรั่งเศส
ที่ผสมผสานก้ามปูอลาสก้า

มีกลิ่นปูและเนื้อปูเต็มคำ

ติกลมกล่อมพอดี

ผมต้องการให้คุณและลูกทีมของคุณ
ช่วยกันคิดคำสำนวนและสุภาษิตไทยครับ

ให้ได้ทั้งหมด สิบ สำนวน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

เฮ้ย พี่ก๊อฟเร็ว

เฮ้ย ไปไหนอะ อืมอร่อย

มา ใครเขาคิดว่าหนูชอบ ชีส เร็ว เร็ว

สุดท้ายแล้วพี่

ป่ะ

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด
นั่นก็คือวัดปัญญานันทา
ราม เรามาดูกันว่า

ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

เขาตามมาทันแล้วคุณ เฮ้ยมาได้ไงอะ
เฮ้ยเร็วจังวะ เตรียมวิ่ง

โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว

เร็วเร็ว

จุดสิ้นสุดของการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
และอย่างที่เราได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ

โอ้ย บ้าบอที่วาง

คุณก็จะต้องได้รับบทลงโทษของเรานะครับ
ซึ่งบทลงโทษที่เราเตรียมไว้ให้นั้น

แต่เป็นขนมไทยโบราณครับผม

ขอเชิญไปที่โต๊ะอาหารเลี้ยงปลอบใจแล้วกันครับ

นี่คือขนมไทยที่เราเตรียมไว้ให้ครับ

ยูริเราอยากกินตัวสั่นแล้วเนี่ย

ผมช่วยหาวิธีที่กินง่ายขึ้นแล้วกัน

แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ

ที่จะนำทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

กิน กินอร่อย คนแพ้ต้องเจออย่างนี้แหละ

กินให้ไหวให้พอต้องกินให้ หมดด้วย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว